นี่ค่ะเป็นเยาวชนนะคะสามคนอายุประมาณสิบหกค่ะขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนรถเก๋งของชาวบ้านที่จอดอยู่ริมถนนแถวแถวซอยด่านสำโรงหกสิบสองทับเจ็ดอำเภอเมืองสมุทรปราการ ชนเสร็จยังต้องวิ่งหนีต่อวิ่งหนีตายหลบเข้าไปในบ้านของชาวบ้านแถวนั้น ยังเจ็บอยู่นะคะ
แต่ต้องวิ่งหนีค่ะเพราะกลัวจะโดนทำร้ายเพิ่ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อคืน
ตำรวจสพสำรงเหนือไปตรวจสอบเยาวชนชายสามคนนี้มีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ช่วยเหลือเอาไว้นะคะ
ถูกชนที่กระโปรงหน้ารถนะคะแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เยาวชนที่บาดเจ็บเขาบอกว่าเขาขี่รถไปทำธุระกัน
เห็นวัยรุ่นสามคนขี่รถจักรยานยนต์สวนมา
นึกว่าเพื่อนตะโกนทัก
เท่านั้นแหละพอเห็นหน้ากันใกล้เอามันไม่ใช่เพื่อนนี่นะ
กลายเป็นนักเรียนต่างสถาบันที่เคยทะเลาะกันมาก่อน
ทีนี้พอทักไปแล้วทำยังไงล่ะ
คู่กรณีกลับรถไล่กวดเลยค่ะเอามีดไล่ฟัน

แล้วเสียหลักไปชนรถยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ค่ะ แล้วก็มี คนคิดว่าเป็นเพื่อนผมผมก็เลยเรียกแต่พอมันมาปุ๊บไม่ใช่เขาชัก ชักมีดออกมาแล้วจะสับแฟนผม

ไม่มีครับไม่มีนะ คือเอามีด
เราส่งเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

ยังมีร่องรอยของรถจักรยานยนต์เหมือนกับลากเป็นทางยาว

เจ้าของเอาไปซ่อมแล้วนะคะบนถนนจะมีร่องรอยแบบนี้
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุมาค่ะ
จะเห็นรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บถูกรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุ
สองคันขี่ไล่กวดมาแล้วรถคนเจ็บก็ล้ม
ทางฝั่งคนก่อเหตุก็หนีไปนี่เห็นไหมคะ
พอรถล้มทางฝั่งผู้ก่อเหตุขี่หนีไปเลยผ่านไปเลย
ส่วนกล้องมุมนี้สี่ทุ่มยี่สิบสามนาที
แต่กล้องจะเวลาเร็วกว่าเวลาจริงประมาณชั่วโมงนึงนะคะ
เท่ากับว่าเวลาที่เกิดเหตุประมาณสามทุ่มยี่สิบสาม
เห็นผู้ต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาสองคัน แบบนี้ค่ะ
ขี่เร็วเหมือนกันคาดว่าเป็นช่วงที่หนีอะค่ะ
หลังจากก่อเหตุกันเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
เล่าให้นักข่าวของเราฟังว่าเมื่อวานนี้สามทุ่ม
เห็นเด็กวัยรุ่นไล่ตีกันมาวัยรุ่นที่ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
สองคันหกคนคือซ้อนสามกันมานะคะพกมีดยาวมาด้วย
ทำท่าเหมือนจะฟันวัยรุ่นกลุ่มที่เจ็บอะค่ะแต่สุดท้ายไม่ทันได้ฟัน
เพราะว่าทางฝั่งคนเจ็บรถล้มบาดเจ็บไปซะก่อนซอยนี้เกิดเหตุแบบนี้บ่อย
เพราะว่ามีโรงเรียนหลายแห่งอะค่ะวัยรุ่นพอไม่พอใจกันก็ทะเลาะกันไล่ตีกันเป็นประจำ
แฟนก็ถามถามคนขับอะพี่ถามว่ามันมันเป็นยังไงอ๋อ
เขากวดผมมาตั้งแต่ท้ายซอยแล้ว ใช่ท้ายซอยฝั่งนี้นะ อ่า ท้ายซอยคือฝั่งนู้นครับ เขากวดกันมาเรื่อยๆเลย
กันมาเลยแล้วทีนี้จังหวะน่าจะง้างมีดอะพี่แล้วเด็กมันมันก็หลบไง
พอหลบเสร็จมันมาชนรถเขาเลยอะ แต่ดีว่าคนแถวนี้เขาไม่เอาเรื่องไง
เขาสงสารเด็ก ตำรวจสภ.สำโรงเหนือนะคะจับเยาวชนที่ร่วมกันก่อเหตุได้แล้วค่ะ
หกคนของกลางก็คือมีดขอไม้ก๊อฟ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
อายุยังไม่ถึงสิบห้าเลยนะแก๊งนี้ค่ะทั้งหกคนนี้
ตำรวจนำตัวมาบันทึกสอบปากคำแล้วก็เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายของเยาวชนน่ะนะคะ
โดนข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเรื่องของการพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะนะคะ
แล้วก็ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ด้วยแต่กระบวนการดำเนินคดีก็เป็นไปในส่วนของเยาวชนนะคะ